กลับมาช่วงนี้นี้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

เคยไปไหว้ร้องขอพรมาแล้วจากพระเจ้าตากศิลป์
ที่เราพูดถึงคือน้องแป้งร่ำศิวะนารี
วันนี้มาโชว์สดในรายการกับบทเพลงที่มีชื่อว่า One Life.
คนนั้นให้ฉันได้ไหม
เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน
เธอคืออาทิตย์เที่ยงวัน เธอคือพระจันทร์เที่ยงคืน
อยากมีเธอในฝันและตื่น
มองเธอให้ชัดเต็มตารู้สึกได้ถึงหัวใจ
มันเก็บอาการไม่ไหวแล้วเธอ
ค่ำคืนนี้ ฉันจะไม่มองดาวดวงไหน
เพราะฉันมีดวงจันทร์ดวงเดียวในใจ

เป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม
ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one life stand.
น เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน
อยากกล่อมเธอนอนทุกคืน ปลุกเธอให้ตื่นทุกเช้า
ให้มีวันคืนร้อนเราแผดเผาทุกความว่างเปล่า
ค่ำคืนนี้
ฉันจะไม่มองดาวดวงไหน
เพราะฉันมีดวงจันทร์ดวงเดียวในใจ

ไม่อยากได้แบบ one night stand.

แต่เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม

น เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน
ค่ำคืนนี้
ฉันจะไม่มองดาวดวงไหน
เพราะฉันมีดวงจันทร์ดวงเดียวในใจ

ได้แบบ one night stand เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม ไม่เอาแบบ one night stand อยากได้แบบ one night stand เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน ไม่อยากได้แบบ one night stand.
อยากได้แบบ one night stand.
เธอจะเป็นคนนั้นให้ฉันได้ไหม
ไม่เอาแบบ one night stand.
อยากได้แบบ one night stand.
เป็นหนึ่งเดียวในชีวิตของกันและกัน

เป็นซิงเกิ้ลใหม่นะคะ นิดนึงก็แล้วกันเดี๋ยวพี่จะพูดไปนะ น้องหายใจไปก่อนแป๊บ
ประมาณเจ็ดวันเต็ม ใช่ เจ็ดวัน เฮ้ยเจ็ดวันเหรอ โอ้โห

ใช่ แต่ว่าข้างหลังเขาแอบกระซิบมาว่า มีมีคนบอก
ไม่ได้เป็นฝาแฝดกันแต่ว่ามาจากหมอเดียวกัน

แซวเล่น แซวหยอก เออแต่น่ารัก จริงหรือเปล่า

เคยเจอกันแล้วคุณแม่ เพราะว่าที่ไปทำสกู๊ปตอนนั้น
กลับมาเจอกันอุ้ยเหมือนดวงเนื้อคู่ไงก็ไม่รู้เนาะ
เออดวงสมพงษ์กันค่ะ

ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พอแล้วพอแล้วพี่ให้ แป้งนั่ง
ซึ่งอัลบั้มอัลบั้มนี้ก็เป็นอัลบั้มแรกของแป้งร่ำด้วย
เมื่อกี้ที่ผ่านไปก็คือว่าเต้นหนักมากแต่ว่าคนร้องอะหวานหวานเพลงเนี้ยมันเหมาะกับ
ก็มันเหมือนแบบเราสื่อเป็นแบบผู้หญิงที่แบบบางครั้งเราไปเที่ยวกลางคืนไปปาร์
แต่เราก็ไม่ได้อยากต้องการที่จะได้ความสัมพันธ์แบบ one night อะเราอยากเป็น อยากจะได้อะไรที่แบบมั่นคง ค่ะก็เลยเป็นเหมือนเล่นคำแบบว่าไม่อยาก
ได้ one night นะ อยากได้ เป็น one life ทั้งชีวิตไปเลย ค่ะ อืมนะคะอะยังเป็นสายหวาน ใช่ค่ะ ไป

อุ้ยแป้งล่ำเปลี่ยนไปแล้ว คือเซ็กซี่ตลอดเลย ใช่ก็เหมือนว่าเรา
โตขึ้นด้วยใช่ค่ะเพราะว่าแบบตอนนี้ก็

ต้องเปลี่ยนเราก็ต้องแบบจิก อะไรอย่างงี้มากขึ้น อ๋อเหรอ ก็ต้องมา นะคะอะไหนลองจิกกล้องให้ดูสักทีนี่

ก็มีก็มีแบบคุยจีบ

พูดถึงน้องแป้งร่ำนอกจากเป็นเรื่องของสายแดนซ์แล้วเนี่ยยังเป็นค่ะอืม

แล้ววันนั้นเนี่ยน้องแป้งร่ำก็ได้ไปขอกับองค์พระนเรศวร

น้องแป้งร่ำบอกว่าเค้าเป็นคนที่ดวงปังมาก
แล้วจะบอกว่าน้องแป้งร่ำเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเดินสายทำบุญตลอด

แล้วก็เป็นคนที่เดินสายมูตลอดเหมือนกัน
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวให้ดูเครื่องรางของขังที่น้องพก
ติดตัวว่าน้องเนี่ยเป็นสายมูตัวจริงสักแค่ไหน ค่ะ

อันดับแรกอันนี้ก็คือเป็นผมของคุณพ่อค่ะ
คือแบบว่าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วแล้วทีเนี้ยเราก็แค่พกแบบแค่อุ่นใจว่าเราทำอะไรเราจะได้มีกำลังใจ
หน่อยนะ อันนี้คือเส้นผมของคุณพ่อน้องแป้งร่ำนะคะ นี่ ค่ะ ใช่
ก็เป็นความเชื่อนะคะว่าพ่อจะอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือพี่ๆทีมงานบอกว่าให้เอาของของที่แบบอยู่ในกระเป๋าหนูตลอด อันนี้ก็คือ เดินทางไปไหน

อันนี้ก็เป็นพระเป็นแบบว่า
เป็นแบบรุ่นเมตตามหานิยม อะไรอย่างเงี้ย แป้งร่ำอายุเท่าไหร่นะ

ว่าพกติดกระเป๋าตลอด พุทธคุณนะลูกเวลาที่เราบูชาหรือว่าเราเราเราได้สิ่งของพวกนี้มาเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ก็สำหรับหนูหนูคิดว่ามีอะไรที่ผิดปกตินะคะสำหรับหนู

มันจะมีอะไรที่เกิดขึ้นแบบเหลือเชื่อกับเรา

ได้เพลงได้อะไรโอ้โหปังมาก

อะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วให้น้องฝากผลงานกันหน่อยดีกว่า
ว่าตอนนี้เนี่ยมีละครอะไรมีผลงานเพลงอะไร
แฟนจะได้ติดตามค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะแป้งล่ำก็มีเพลงนะคะในอัลบั้ม

ยังไงก็สามารถไปรับชมรับฟังกันได้นะคะ
แล้วก็เย็นนี้นะคะมีผลงานละครนะคะ ละครไม้ม่วนป่วนรักนะคะ

ของน้องกันละกันเดี๋ยวช่วงนี้ปิดเบรกไปเลย
กันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันต่อจ้า